กลับมาในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ

เป็นเรื่องของความเชื่อตามหลักเลขศาสตร์

สัปดาห์นี้เราพูดถึงเลขเก้ากันต่อค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยอาจารย์ปอพูดไปแล้วว่าเลขเก้า
เลขแห่งพลังศักดิ์สิทธิ์เป็นเลขพระเกตนั่นเอง
ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อินเทอร์เน็ตออนไลน์ไอทีนะคะ
รวมไปถึงเรื่องต่างชาติต่างภาษาด้วย
ใครที่ทำงานหรือมีอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้

ว่าจับคู่กับอะไรแล้วดีจับคู่กับอะไรแล้วไม่ดี

ไม่ดีก่อน ไม่ดีก่อน เนื่องจากว่า ไอ้คำว่าไม่ดีเนี่ยคือ ไม่ได้ดีจนแย่ไปเลย เป็นลักษณะเพี้ยนๆนิดหน่อย เอาไม่ดีก่อน โอเค จะได้ตั้งตัวทัน ค่ะ ครับ

ก็ไม่แปลกที่เขาจะมีความคิดเพี้ยนไปบ้าง
แตกต่างจากคนอื่นบ้างใช่ การแต่งตัวก็จะแตกต่าง
คนอาจจะมองว่าเขาเพี้ยนแต่จริงๆไม่ไม่ใช่ความเสียหายที่รุนแรงนะคะ เรามาดูเลขต่อไปเลย เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ค่ะ เลขนี้ก็ต้องบอกว่า ครับ
เป็นเลขที่มีความโดดเด่น มีความมีชื่อ เสียง เป็นผู้นำเป็นข้อดีเลยค่ะ เป็น เรื่องดีเลยค่ะ เนื่องจากอย่างที่เราบอกว่าหนึ่งเป็นดาว อันนี้ ถือว่าดีไหมคะ ค่ะ

สิ่งที่จะตามมาคือแปลกแหวกแนวแต่ประสบผลสำเร็จค่ะ

สว่างโดดเด่นเป็นผู้นำนะคะ มีชื่อเสียงด้วยนะคะ
เรามาดูคู่เลขต่อไปเลย
ค่ะ เนื่องจาก สอง เป็นดวงจันทร์นะคะ
เป็นพระเกศเมื่อรวมกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
จะทำให้บุคคลคนนั้นเป็นคนที่มีจินตนาการกว้างไกล
ด้วยลักษณะการมีจิตวิญญาณของการเข้าถึง
ในเรื่องของงานศิลปะนะคะ
แล้วก็เรื่องของการประชาสัมพันธ์เข้าถึงจิตใจคน
มนุษยสัมพันธ์ดีมากเป็นประชาสัมพันธ์

เหมาะสมรวมถึงดาราด้วยนะคะ
มาอีกเลขหนึ่งค่ะ เก้าสามสามเก้า นะคะ สามเก้าเก้าสาม
พระเกตบวกกับดาวอังคารคือเลขสาม
คนคนนี้จะมีความมุมานะสู้ใจไม่เคยท้อ
และด้วยความที่เขามีพระเกตหนุนหลังอยู่เนี่ย
จะทำให้เขาเป็นผู้ประสบผลสำเร็จในเรื่องการแข่งขัน

ที่ต้องการการแข่งขันการทำยอดตลอดเวลา
ถูกต้องการแข่งขันทั้งในเรื่องการเรียนด้วย
สอบชิงทุนด้วย สอบเข้างานด้วยประมาณนี้นะคะ ค่ะ
อีกคู่นึงค่ะ เก้าสี่สี่เก้า ก็ต้องบอกว่าเป็นเลขสำหรับแม่ค้าออนไลน์
เนื่องจากว่าสี่เป็นเลขของการสื่อสาร
เป็นพระเกตในเมื่อเขาเก่งขนาดนี้
เก่งทั้งด้านออนไลน์แล้วยังเก่งฉลาดหัวไวไหวพริบเจรจาดี
ครับ ก็จึงเป็นเลขของมนุษย์หัวไวและมนุษย์ออนไลน์ค่ะ

ยังไม่หมดนะคะมีต่อด้วยในสัปดาห์หน้า
แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เรามาดูกันหน่อยว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยส่งมาถามกันว่ายังไงบ้าง
ไปดูคนนี้กันเลยดีกว่าคนนี้เขาชื่อว่าคุณสิทธิ์นะครับทำงานเนี่ยอาชีพบริการ
เลขสามตัวหลังเราไม่อ่านนะ สามตัวหน้า สามตัวหน้าเราไม่อ่าน
ตัวหน้า สามตัวหน้าไม่ แต่เจ็ดตัวหลัง

เก้า ห้า สาม เก้า หก หนึ่ง สี่ ค่ะ ก็ต้องบอกว่าบุคลิกภายนอกค่อนข้างเรียบร้อย เป็นคนสงบเสงี่ยมนะคะ
แต่ว่าบุคลิกภายในเนี่ยแอบไฮเปอร์
มี ห้าสาม มีเนื้ออำนาจบารมี สามเก้า ก็อย่างที่เราบอก
มีความกระตือลือล้นไม่เคยท้อไม่เคยแพ้

นี่ก็เก็บเงินได้อีกเข้าแล้วยังเก็บเงินได้อีก
ปิดด้วยเลขสติในการพูดจาและการทำงานค่ะ

ซื้อต่ออาจจะไม่เหมาะกับคุณชนะไง
แล้วก็อาชีพบริการถือว่าเหมาะค่ะ ครับ

คุณเจี๊ยบอนุชาอาชีพค้าขายออนไลน์นะครับ
อาชีพค้าขายออนไลน์นี่ถ้าเป็นหมอดูออนไลน์จะยิ่งดีเลยนะคะ เพราะเนื่องจากว่าอย่างที่เราบอกว่าเก้าเนี่ยเป็นเลขของจิตวิญญาณอยู่แล้ว
คู่กันเนี่ยจะเป็นลักษณะของจิตวิญญาณ
ที่ว่าเข้าถึงรางสังหรณ์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นู้นนำ

ค่ะแล้วยิ่งตามด้วยเก้าห้าเนี่ยชอบเข้าวัดทำบุญเลยล่ะ
นี่เป็นผู้ที่พร้อมในเรื่องของคนรัก
คนรักและการสามัคคีกันในทุกหมู่เหล่าที่เราคุยด้วย

ใช่เป็นเรื่องทรัพย์สินที่เขามีอยู่แล้วด้วยนะคะ

หนึ่งนี้ก็เป็นผู้มีชื่อเสียงโดดเด่นค่ะ
เป็นผู้นำแต่ว่าถ้าถามว่าเบอร์นี้

ค้าขายได้แต่จะต้องเป็นสินค้าธรรมะ
เป็นสินค้าวัตถุมงคลของเก่าของโบราณจะเหมาะค่ะ
แต่ถ้าถามว่าใช้ต่อไปไหมเสียไหมไม่เสียค่ะ

ไม่ทันแล้วเหรอ ไม่ทันเดี๋ยวติดตามเพิ่มเติมในโซเชียลของอาจารย์ปอแล้วกัน จะอ่านอยู่แล้วเนี่ย
ติดต่อไปในโซเชียลของอาจารย์ปอนนะคะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะตามที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้นะคะคุณผู้ชมยังไงก็

ส่วนเรื่องของเลขเก้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในสัปดาห์หน้า
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ย้ำคุณผู้ชมอีกครั้ง